นายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรีทนายความรับมอบอำนาจจากนายธีรวัฒน์ณป้อมเพชรทายาทของนายวิวัฒน์ณป้อมเพชรครับอดีตเอกอัครราชทูตหลายประเทศเดินทางไปที่ศาลเพื่อไปยื่นฟ้องนายศักดิ์ชัยกายครับเป็นบรรณาธิการนิตยสารดังแล้วก็นักจัดดอกไม้
ในความผิดเบิกความเท็จนะครับในการพิจารณาคดีต่อสารเกี่ยวกับพินัยกรรมที่นายวิวัฒน์ยกที่ดินมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทให้
แต่ว่านายศักดิ์ชัยยังนำพินัยกรรมที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกันกับฉบับแรก
สารดีกามีคำตัดสินเป็นที่สุดแล้ว
ยื่นฟ้องต่อสารแพ่งให้ทายาทนายวิวัฒน์ดำเนินการแบ่งทรัพย์สินตามพินัยกรรม
ซึ่งพินัยกรรมฉบับนี้ไม่เคยถูกนำมากล่าวอ้างตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา
ในการต่อสู้คดีพินัยกรรมฉบับแรกเลยนะครับ
ทำให้ทายาทเนี่ยจนต้องมีการไปฟ้องดำเนินคดีฟ้องร้องเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้ว
เป็นปัญหาอีกว่าจะมีการอ้างถึงพินัยกรรมฉบับอื่นอีกหรือไม่ครับ
ซึ่งสารเองก็ได้พิจารณาหลักฐานแล้วประทับรับฟ้อง
คดีดังกล่าวพร้อมกับนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์วันที่ สิบห้า พฤษภาคมปีหน้าครับ